เกิดขึ้นกลางเมืองพิศนุโลกเลยนะคะ
เป็นเหตุอุกอาจที่โอ้โหก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม

ถูกฆ่าปาดคอและทรัพย์สินของคุณยายก็หายไปด้วยนะคะ
ก็คาดว่าเป็นลักษณะของการฆ่าชิงทรัพย์

โอ้โหเหตุการณ์นี้คนร้ายทำลงไปได้ยังไง

คนในพื้นที่ทุกคนรักคุณยายท่านนี้มากอะค่ะ
เป็นเหตุสะเทือนใจที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
แต่อาจจะเพราะคุณยายอยู่คนเดียว
คนร้ายอาจจะรู้ว่าคุณยายคงจะมีทรัพย์สินมีอะไร

นายสรายุทธ์กันทองอายุห้าสิบเอ็ดปี

เป็นลูกชายคนที่สองของผู้เสียชีวิตค่ะ

คนนี้ก็ร้องไห้อย่างที่เห็น

ว่าจะเกิดเหตุแบบนี้กับแม่
คุณแม่ชื่อว่านางบัญญัติกันทอง

ถูกคนร้ายเข้าไปฆ่าปาดคอและชิงทรัพย์นะคะ ครับ
ในสองบอกว่าเจอหน้าแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อคืน

ทีนี้ค่ะพอดูสภาพศพแม่

คาดว่าแม่เนี่ยจะต้องสู้กับคนร้าย
ที่คนร้ายหวังจะชิงทรัพย์

สุดท้ายก็เลยโดนคนร้ายฆ่าตายค่ะ ครับ

พ่อเสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อนค่ะ
หลังจากนั้นแม่ก็ขออยู่คนเดียวมาตลอดนะคะ
ก็มีตัวเขาแล้วก็น้องชายที่ชื่อสาม
สามีของนางมณัฐหรือแอน

เยื้องกันกับบ้านของแม่ก็คอยช่วยกันดูแล
แต่บ้านที่แม่อยู่แม่อยู่คนเดียว
ก็มีน้องชายกับภรรยาเขาอยู่เยื้องกัน
ในสองบอกว่าเจอแม่เมื่อคืนตอนสามทุ่ม
เพราะทุกวันจะเป็นคนมาปิดบ้านให้แม่
สายวันรุ่งขึ้นก็จะเข้ามาอยู่กับแม่
จนวันนี้ค่ะน้องสะพ้ายโทรตาม

ในสองบอกหัวใจสลายเลยนะคะ
ว่าทำไมคือโทษตัวเองว่าน่าจะมาหาแม่ให้เร็วกว่านี้

พยายามจะคิดว่าไม่น่าจะเกิดเหตุร้ายกับครอบครัวตัวเอง
แต่กลายเป็นว่าโอ้โหมาเกิดเหตุแบบนี้นะ

เมื่อก่อนร้านนี้นะคะเคยเปิดเป็นร้านเสริมสวย

แต่แม่ก็ยังแอบทำผมให้กับลูกค้าบ้างค่ะ

บางทีลูกค้าแม่เป็นขาจรที่มาพักโรงแรม

อยู่ดีขาจรมาขอให้แม่ทำผมแล้วแม่อยู่คนเดียว
ก็เคยเตือนแม่เหมือนกันว่าอย่าทำเลย
เป็นห่วงกลัวจะเกิดอันตราย
แล้วก็ชวนแม่แล้วว่าไปอยู่ด้วยกันนะ

แต่แม่บอกว่าอยากจะอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียว
แล้วสุดท้ายก็มาเกิดเรื่องเศร้าขึ้นได้ค่ะ
แรมเนี่ยพักโรงแรมเนี่ย จะมาตอนประมาณสามทุ่มสองทุ่มสามทุ่มผมก็จะบอกแม่ตลอดเลยนะว่าแม่อย่านะเป็นเพราะเป็นคนจร แต่แกเหมือนแบบแกเป็นคนมองโลกสวยแล้วก็ไม่มีอะไรอะแกก็ อะสระผมเหรอแม่แม่แม่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านเลขที่ หกสิบแปดทับสองหนึ่ง นะคะ
ถนนเอกาทศรษอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เป็นห้องแถวครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้น
ด้านล่างเปิดเป็นร้านเสริมสวยชื่อร้านช่อทิพย์ค่ะ
หน้าร้านเป็นประตูกระจกนะคะ
แล้วก็มีประตูรั้วเหล็กอีกชั้นหนึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
อยู่ใกล้ใกล้กับโรงแรมแล้วก็มีห้างสรรพสินค้าท็อปแลนด์พลาซ่า
ร้านที่ถนนเส้นนี้ส่วนใหญ่ก็จะเปิดเป็นร้านขายดอกไม้พวงหลีดติดติดกันนะคะ
จุดที่พบศพอยู่ภายในห้องน้ำชั้นล่างด้านหลังร้าน
ลักษณะคือนอนหงายจมกองเลือดศีรษะพาดอยู่กับขอบประตูค่ะ
ทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตหายไปด้วยค่ะ
สร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักห้าสิบสตางค์
แหวนทองคำอีกหนึ่งวงนะคะ
นางมณัฐกันทองชูโชคอายุสี่สิบหกปีชื่อเล่นชื่อแอน
เป็นลูกสะพ้ายของผู้เสียชีวิตเป็นคนพบศพคนแรก
แอนบอกว่าตอนแรกรู้สึกแปลกว่าทำไมประตูหน้าบ้านเปิดอยู่
เห็นแม่ในห้องน้ำตอนแรกนึกว่าแม่เป็นลม
ล้มศีรษะกระแทกขอบประตูจนหัวแตกเลือดไหล
ก็เลยรีบแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้มารับตัวไปส่งโรงพยาบาล
แต่พอกู้ชีพมาถึงพลิกร่างแม่เท่านั้นแหละค่ะโอ้โหถึงรู้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
สินของแม่ก็หายไปอย่างที่บอกนะคะ
แอนที่เป็นลูกสะพ้ายของผู้เสียชีวิตบอกเลยว่า
คนร้ายมันใจร้ายมากจริงขอสาบแช่งเลย
ก็เข้าใจว่าเศรษฐกิจมันแย่แต่ไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจมันแย่
แล้วคนต้องกลายมาเป็นโจร แล้วที่สำคัญก็คือไม่ควรจะมาทำกับคนแก่แบบนี้
บอกพี่อะไรเขาก็บอกไงพี่เขาจะอยู่ด้วยตอนคืนทุกวันไง ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ที่เขา เล่าข้อมูลให้กับเราฟังนะครับ
นายเพชรเรือนชมอายุ สี่สิบแปด ปีเปิดร้านซ่อมรองเท้าอยู่ข้างบ้านของผู้ตายเลยนะครับ
บอกว่าเมื่อเช้าประมาณเก้าโมงมาเปิดร้าน
เห็นรถมอเตอร์ไซค์สีแดงจอดอยู่หน้าร้านตอนนั้นไม่เอกใจอะไรนะครับ
แล้วก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาก่อนที่จะหายกลับเข้าไป
ผู้หญิงคนนี้รูปร่างท้วมอายุน่าจะสักประมาณสามสิบลักษณะคล้ายธอม
เขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคิดว่าเป็นลูกค้า
แล้วก็ไม่ได้สังเกตอะไรอีกเลยนะ
กระทั่งนางมณัฐลูกสะพ้ายของผู้ตายเข้ามาถึงประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
ก็เอกใจเพราะว่าประตูหน้าบ้านเปิดอยู่
เข้าไปดูเห็นแม่นอนล้มอยู่ตรงห้องน้ำ
ทีแรกคิดว่าเป็นลมตามที่เราเล่าเมื่อสักครู่เลยนะฮะ
พอเข้าไปดูให้ชัดนะครับก็ถึงรู้ว่าอ้าวถูกฆ่านะครับ
เพราะว่าที่ลำคอเนี่ยมีบาดแผลถูกของมีคมบาดเป็นแผลชะกันขนาดใหญ่ด้วย
เลือดเนี่ยไหลนองเต็มห้องน้ำเลยนะฮะ
รถจักรยานยนต์ที่ในเพชร บอกว่าเห็นเนี่ย คาดว่าน่าจะเป็นรถสกูปปี้สีแดงนะครับจอดอยู่หน้าร้านของผู้ตายแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะเป็นสาวทอมอยู่ด้วย ซึ่งไม่มั่นใจว่าสาวทอมคนนี้จะเป็นเจ้าของรถหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ เพราะ คาดกันว่าอาจจะ
เป็นลูกค้าแต่ว่าทีเนี้ยคนที่เขาเห็นเมื่อเช้าเขาก็ไม่ได้สังเกตต่อว่าเข้ามาตอนไหนเข้ามาตอนไหนเนี่ยเห็นแต่ว่าออกไปตอนไหนออกไปในลักษณะแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาไม่ได้สังเกตต่อ

กันลักษณะพูดแบบมึงกู เนี่ยได้ยินอย่างเนี้ยดังอยู่พักใหญ่นะครับอยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุแต่ไม่คิดอะไรคิดว่าเป็นลูกหลานทะเลาะกันอาจจะลูกหลานทะเลาะกับคุณยายหรือเปล่า จนมารู้ตอนหลังนั่นแหละ ว่าคุณยายเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต ค่ะ

หนูก็จะเข้าใจว่าสงสัยลูกหลานคงจะทะเลาะกับลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเสียงก็ดังนานพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ค่ะตัวนายสรายุทธ์หรือในสองลูกชายคนที่สองของผู้เสียชีวิต
ก็เปิดใจกับคุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกับแม่ก็คือแม่อยากให้เลิกบุรี
แต่แม่ก็เคยพูดบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นรางไม่ดีหรือเปล่านะ
แม่เคยพูดกับลูกชายเอาไว้ว่าถ้าจะตายก็อยากจะตายไปเลย
ไม่อยากจะทรมานอะไรเนี่ยค่ะคือแม่เคยพูดเปลยเอาไว้แบบนี้
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นลางไม่ดีไหมสุดท้ายแม่ก็มาถูกฆ่าตายแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือจริงแล้วถ้าจะถามเรื่องสุขภาพแม่คุณแม่อายุเยอะแล้วก็จริงอายุเจ็ดสิบสี่
แต่แม่แข็งแรงมากนะคะก็เชื่อว่าแม่น่าจะอายุยืน
แต่กลายเป็นว่าถูกคนร้ายที่มาก่อเหตุชิงทรัพย์แล้วก็ฆ่าแม่เสียชีวิตแบบนี้ค่ะ แม่เขาบอกว่าเขาเวลา
ก็ทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะอธิษฐานเสมอว่า ถ้าจะตายอะก็ขอให้ ตายไปเลย ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยไม่ต้องทรมานนะ แต่เหตุการณ์แบบเนี้ย มันมันมันมันเกิดขึ้นเนี่ย มัน มัน

แล้วก็มันก็สู้กันอะไรอย่างนี้
คำพูดสุดท้ายที่แม่พูดกับผมว่า

เอาต้นย่าที่มีดอกขาวมากินสิมันจะทำให้เลิกบุหรี่ได้
ผมก็บอกไม่ใช่หรอกแม่มันอยู่ที่ใจ คุณคารินทีมข่าวของเราก็เลยสำรวจพื้นที่นะคะ
ตลอดเส้นทางของถนนเอกาทศรสก็อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ก็ไปคุยกับคนแถวนั้นทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเหตุการณ์นี้
เป็นเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมครั้งแรกที่เกิดขึ้นในระแวกนี้เลย ครับ
ก็คือก่อนหน้านี้แถวนี้ไม่ค่อยมีเหตุร้ายอะไรเขาก็เลยไม่ติดกล้องวงจรปิดกัน
ดังนั้นเหตุการณ์นี้มันก็เลยไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด แม้กระทั่งร้านเสริมสวยของผู้เสียชีวิต ครับ
เขาก็ไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด มีชาวบ้านคนหนึ่งนะคะบอกว่ารู้จักผู้เสียชีวิตดี
ยืนยันว่าเป็นคนนิสัยดีมากไม่เคยมีศัตรูหรือว่าขัดแย้งอะไรกับใคร
คือคนแถวนี้เขาอยู่กันอย่างรักใคร่กันนะคะก็อาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้คนร้ายมาก่อเหตุ
ก็เพราะว่าแถวนี้เขาก็อยู่กันแบบสบายอาจจะสังเกตแล้วว่าเอ๊ะแถวนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดเลย
คนร้ายอาจจะสังเกตแล้วว่าผู้เสียชีวิตอายุเยอะอยู่คนเดียวลักษณะแบบนี้
ก็เลยพุ่งเป้ามาก่อเหตุ ทางด้านของพ่อตา ของลูกชายผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าปกติแล้วเนี่ยลูกชายคนรองของผู้เสียชีวิต
จะมาหาทุกวันช่วงสายสาย คนร้ายอาจจะใช้ช่วงเวลาที่เป็นช่องว่าง
ก่อนที่ลูกชายจะไปหาแม่เข้าไปก่อเหตุ
เพราะทุกคนยืนยันว่าตัวผู้เสียชีวิตไม่มีปัญหากับใครแน่นอน
ตำรวจก็ต้องพยายามไปไล่ดูนะคะว่ามีตรงไหนที่มีกล้องวงจรปิดอยู่บ้างไหม
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าแถวบ้านหลังที่เกิดเหตุคือไม่มีเลย
ไม่มีบ้านหลังไหนติดกล้องวงจรปิดเลยมันน้อยอะค่ะ
ตำรวจก็ต้องไปไล่ดูหลักฐานอื่นอื่นนะคะก็ต้องไปเก็บหลักฐานคือรอยนิ้วมือ
ในบ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วก็ต้องสอบปากคำพยานแถวนั้นนะคะ
ตอนนี้ระดมกำลังชุดสืบจากตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก
แล้วก็ตำรวจภูทรภาคหกนะคะก็ช่วยกันลงพื้นที่ตามตัวผู้ก่อเหตุ
ส่วนอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุก็น่าจะเป็นมีดค่ะ
แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่าเป็นลักษณะไหนยังไง
คนร้ายไม่ทิ้งหลักฐานอะไรเอาไว้ในที่เกิดเหตุเลยนะคะครับ
เบื้องต้นตอนนี้ก็ต้องรอผลการชนะสูตรร่างของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ อืม ท่านผู้ชมครับ